ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนื้อหอมมากครับเพียงแค่ สาม เดือนแรกของปีนี้ครับต่างชาติมีการขนเงินมาซื้อคอนโดในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทั้งภูเก็ตทั้งชลบุรีเชียงใหม่นี่ต่างชาติมาซื้อเยอะมากเลย

ว่าเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยช่วยพิจารณาหน่อยนะสนับสนุนเรื่องของการเข้ามาอยู่ของต่างชาติขยายระยะระยะเวลาวีซ่าให้อยู่ได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีได้ไหมสำหรับการมาอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็เพิ่มสัดส่วนการถือครองอสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติ
มากกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะโดยเฉพาะที่
ภูเก็ตชนบุรีและเชียงใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและต่างชาติ

แล้วก็เป็นผลดีต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทย
แต่ว่าต้องไปถามความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่นะครับ
สุดท้ายต้องจับตาถึงแม้ว่าตลาดอสังหาโต

ทั้งเรื่องของการยกเลิกมาตรการ แอล ที วี
คือการขยายเพดานการให้สินเชื่อกู้บ้าน
ลดค่าธรรมเนียมการโอนแล้วก็ประชาชนคนไทยเองหนี้ภาคครัวเรือนก็สูงขึ้น
ดอกเบี้ยเองก็ขาขึ้นแล้วราคาที่พักอาศัยโดยเฉพาะเรื่องของคอนโดต่าง
ก็อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะต้นทุนการก่อสร้างมันแพงขึ้นครับ
ทำให้ประชาชนคนไทยเองนั่นแหละนะฮะอาจจะซื้อคอนโดซื้ออสังหายากขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะรายรับไม่พอกับรายจ่ายด้วยและอาจจะผ่อนชำระไม่ได้นะครับ
แต่สุดท้ายเขาคาดการณ์แบบนี้ว่ายอดการโอนกรรมสิทธิ์นะฮะในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้
น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นสองพัน หน่วย แต่ว่าจะลดลงจากปีก่อนประมาณ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ